มีแต่ข่าวตำรวจมีแต่ข่าวเจ้าหน้าที่ข้าราชการ
แต่ว่ารอบนี้ร้อนที่สุดแล้วร้อนขนาดไหน
รถขนของฮะขนของเข้าใจว่าจะเป็นต่างถิ่น
มาเจอด่านตรวจด่านตรวจของห้วยไร่ห้วยไร่คือจังหวัดแพร่ครับ
ระหว่างจะผ่านด่านตรวจเจ้าหน้าที่ยื่นหน้าเข้ามาเจรจา
หนูไม่ใช่คนแถวนี้เหรอปกติเนี่ยคนจะผ่านแถวนี้
เขาต้องมีค่าน้ำร้อนน้ำชานะค่าน้ำร้อนน้ำชามันคือการไถเงิน
ของคนที่ขับรถผ่านไปผ่านมาชมด้วยตาท่านเอง

แลช่วยกันแปลด่านบ้างไหม มีร้อยขวดแล้วไหม ไม่เคยเลยเหรอปกติเขาทำกัน ไม่ผมเป็นนานๆได้มาทีครับ นั่นแหละนานไม่นานไม่รู้แต่เขาทำกันประจำอย่างนั้น ว่ากันหรอก นะ เราจะมา ผมไม่รู้
ตอนไหน โอนนานครับ ก็นั่นไง มันมีกี่ชิ้นเนี่ย มีหกชิ้นครับเจ็ดชิ้น
ถ้อยคำไม่ต้องมีคำอธิบายเลย

มันชัดเจนมาก ไม่ชัดอย่างเดียวคือหน้าคนน่ะ อืม
คือถ้าหน้าคนชัดกว่านี้เนี่ยรับรองว่ามีปัญหาเกิดขึ้นแน่ฮะ
ขับรถขนส่งกำลังจะผ่านด่านเป็นด่านตรวจยาเสพติด
ห้วยไร่จังหวัดแพร่ไปมาเจอเจ้าหน้าที่ขอค่าดูแล

ค่าดูแลขอค่ากาแฟ
ค่ากาแฟเขาเนี่ยเขาก็หยิบเครื่องดื่มชูกำลังมาบอกเอาขวดนี้เอาไหม
เขาไม่เหมือนปฏิเสธอะไรไกลไม่อยากได้
อยากได้ไปฆ่ารู้จักคำว่าฆ่ากาแฟไหม
แต่ว่าเงิน เออตอบกันชัดไอ้หนุ่มคนนี้มันก็ซื่อ
มันแกล้งซื่อ ซื่อเป็นไงล่ะคือไม่รู้จะให้อะไรฮะ
สุดท้ายแล้วไม่มีรายงานนะครับว่าตกลงแล้ว
จำเป็นต้องควักค่ากาแฟค่าดูแลด่านให้เขาหรือเปล่า
แต่เหตุการณ์นี้สถานสะเทือนเลือนลั่นมากครับ

ไปเจอท่านสารวัตรปราบปรามของตำรวจภูทรห้วยไร่
พันตำรวจโททัตตพลทองวิภา วันก็ในส่วนที่มั

เฮ้ยด่านนี้มันเป็นด่านดี เด่นนะ รับ รางวัลจากผู้ว่ามาแล้วมากมาย ตรวจสอบ ก่อน ว่า
ท่านตอบตรงแบบนี้ฟังเสียงท่านหน่อย ในส่วนที่เหตุที่
ก็ต้องขออนุญาตตรวจสอบก่อนว่า เป็นใครเป็นตำรวจเราหรือไม่หรือเป็นเป็นเป็นน้องอะไรที่เราเราให้มาช่วยงานเรา หรือหากเป็นบุคคลดังกล่าวเราก็จะจะทำการพิจารณาต่อไปเป็นด่านด่านใหญ่ครับ เรามีเป็นด่านที่มีชื่อเสียงเราไม่เป็นโดยโดยสภาพของตำรวจไม่ไรไม่เอาชื่อเสียงมาเสียอย่างนี้ครับ ขอโทษแทนนักข่าวในพื้นที่ด้วย ที่ถามไม่ตรงคำตอบท่าน เออ
ถามว่าทำไมไถท่านตอบว่าเราได้เงินเราได้รางวัลมามากมาย

แทนที่ท่านจะต้องตรวจสอบอย่างเข้มงวดว่าตกลงแล้วเรื่องนี้มีความเท็จจริงประการใด
ออกไปทางฉายออกไปทางด้านข้างซะมากกว่า
คือจะบอกว่ารางวัลที่ได้เนี่ยมันก็ใช่ว่าการันตีว่า มันจะ

ไม่ได้อยากรู้ด้วยว่าโรงพักท่านมันได้อะไรมา
แต่นี่มันคือการขอเงิน

ท่านชี้แจงเพิ่มเติมได้นะฮะกับเหตุการณ์ครั้งนี้ที่จังหวัดแพร่